มาดูความคืบหน้าเหตุการณ์ลอบวางเพลิงวางระเบิดในพื้นที่เจ็ดจังหวัดภาคใต้กันหน่อยนะคะ
วันนี้ค่ะรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเดินทางลงพื้นที่ไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
ไปที่เรือนจำจังหวัดทุ่งสงค่ะเพื่อที่จะสอบปากคำผู้ต้องหาที่ลอบวางระเบิดในพื้นที่จังหวัดตรังด้วยตัวเองค่ะ
พลตำรวจเอกศีวรารังสีพรามนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมด้วยนายตำรวจระดับสูง
เดินทางเข้าไปภายในเรือนจำจังหวัดทุ่งสงศ

เพื่อเข้าสอบปากคำนายอับดุลกอเดสาและ
ผู้ต้องหาคดีลอบวางระเบิดในจังหวัดตรัง

แล้วก็ถูกนำตัวมาควบคุมไว้ที่เรือนจำทุ่งสงศ์
เพื่อรอขั้นตอนการดำเนินคดีค่ะที่สารทหารมณฑลฐานบกที่สี่สิบสาม
ค่ายเทพสตรีอำเภอทุ่งสงศ์จังหวัดนครศรีธรรมราช
โดยการสอบปากคำนายอับดุลกอเดได้เน้นความเชื่อมโยงถึงเครือข่าย
การติดต่อสื่อสาร รวมทั้งความเชื่อมโยงกับนายลาริสาและแกนนำ อาร์ เค เค
ที่ถูกเจ้าหน้าที่จับได้ในจังหวัดยาลาจนนำไปสู่การยึดอาวุธปืน
ทางเครือญาติกับนายอับดุลกอเด ส่วนการขอหมายจับมือระเบิดในจังหวัดพังงา
พลตำรวจเอกศีวราได้มีการยื่นคำร้องขอออกหมายจับต่อศาลทหารมณฑลทหารบกที่ สี่สิบห้า จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
โดยผู้ต้องหานั่นก็คือนายซูกิมันกูบารูชาวอำเภอสุไหงปาดีจังหวัดนราธิวาส
ซึ่งการขออนุมัติศาลออกหมายจับครั้งนี้นะคะก็เป็นผลมาจากการที่เจ้าหน้าที่สืบสวนขยายผล
ทั้งการสอบปากคำประจักษ์พยานในตลาดโคกรอยจังหวัดพังงา และการสืบสวนด้วยเทคนิคชั้นสูง
จนพบว่าผู้ต้องหารายนี้คือนายสุกิมัน ซึ่งขณะนี้ศาลทหารได้พิจารณาออกหมายจับแล้วค่ะ